เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของน้องอินอดีตดาราเด็กชื่อดังที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์บนท้องถนนนะครับ
วันนี้แม่แล้วก็ญาติของน้องอินได้นำอัฐิไปลอยอังคารในลำแม่น้ำกลองบริเวณวัดช่องลมจังหวัดสมุทรสาคร
โดยคุณแม่ของน้องอินได้ขอให้กรณีอุบัติเหตุของลูกสาวเป็นอุทาหรณ์ของทุกคนนะครับ
ในการขับรถยนต์ที่ต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาท

ดังแว่วลอยลมอยู่ภายในเรือ
บนลำน้ำแม่กลองบริเวณวัดช่องลม

กลายเป็นความโศกเศร้าสุดอาลัย

ต่อการสูญเสียในครั้งนี้
ก่อนหน้านี้นางรัฐดาอุตวัฒน์ผู้เป็นแม่

ที่วัดราชสิงหอนกรุงเทพมหานคร

โดยมีนายบินบรรลือฤทธิ์อาสาสมัคร

การลอยอังคารถือเป็นความตั้งใจ

ที่ต้องการทำให้น้องอินเป็นครั้งสุดท้าย

โดยมาบอกลาว่าไม่ต้องเป็นห่วง
คือน้องเหมือนกับมาคุยด้วยตลอด แต่ไม่ได้ฝันไงไม่ได้ฝันไม่ได้มามาหา แต่เหมือนกับมาคุยด้วยตลอด กระทั่งประมาณตีสามกว่า
จะเห็นภาพน้องมาคุยมานู่นมานี่เดี๋ยวเราก็เหตุการณ์นั้นเข้ามาเหตุการณ์นี้อะไรเนี่ยเข้ามา
นอนไม่หลับตอนนั้นนะถึงบอกว่าพี่ขอนอนก่อนแล้วกันนะ แล้วก็สักพักประมาณสักตีสี่ก็หลับ
อยากให้หมดห่วงเรื่องของแม่ เพราะต่อไปนี้
เชื่อว่าต้องใช้ชีวิตต่อไปให้ได้และต้องเข้มแข็ง
พร้อมอโหสิกรรมทุกอย่าง
ขอให้น้องอินไปสู่พบภูมิที่ดีในแสงสว่างข้างหน้า
และยังบอกอีกว่าภาคภูมิใจในตัวน้องอินมาก
เนื่องจากน้องอินขยันหาเงินเก่งตั้งแต่อายุสี่ขวบ
จนถึงอายุ ยี่สิบ ปี เพราะอยากให้แม่สบาย
และขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนที่เป็นห่วงด้วย
พร้อมทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่า
ต่อจากนี้ไม่อยากให้ขุดคุยถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุของน้องอินอีก
เพราะอย่างไรน้องอินก็เสียชีวิตไปแล้ว
แต่อยากให้เป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับเรื่องขับรถ
ที่ต้องระมัดระวังตั้งมั่นบนความไม่ประมาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน